ส่วนใครที่ขับรถแล้วยังคงมีระบบแก๊สติดตั้งอยู่
ตามระยะที่เขาบอกเลยเพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสื่อม

คือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะขับรถไป
และรถติดแก๊สจู่ค่ะไฟลุกท่วมรถเลย

เขาบอกดีนะที่ตอนนั้นผมเริ่มได้กลิ่นก่อน

ผมก็เลยรีบวิ่งออกมาจนรอดมาได้เนี่ยนะคะ

ที่มันกำลังลุกไหม้รถเก๋งคันนี้
ใช้เวลายี่สิบนาทีเพลิงสงบ
คนขับรถดังกล่าววิ่งหลบหนีออกมาได้ทันนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเลี่ยงเมืองขาขึ้นค่ะในอำเภอสรรป่าตอง
ทำให้รถที่สัญจรบนถนนสายดังกล่าวติดเป็นทางยาวเลยช่วงเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำเพราะว่ามันเกิดขึ้นช่วงกลางคืน
มันอาจจะมืดแบบนี้บางคนอาจจะไม่ทราบ
บางคนอาจจะไม่รู้จะมาชนท้ายเอาเนี่ยนะคะ จากการตรวจสอบพบว่าเจ้าของรถเก๋งคันนี้
ชื่อว่านายรัฐนินธรรมเมธีกิจเป็นชาวลำพูนค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่ารถนี้รถคันนี้ติดแก๊ส
ขณะที่ขับรถมาตามเส้นทางนี้แหละพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ได้กลิ่นไหม้ก่อนแล้วก็เห็นไฟมันลุกขึ้นมานิดนึงก่อนนะ
ลุกขึ้นที่หน้าห้องเครื่องตกใจค่ะแต่ก็ตั้งสติได้
แอบเข้าข้างทางจอดเลยแล้วก็วิ่งออกมา
เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นจริงค่ะ
พลเมืองดีชาวบ้านแถวนั้นเห็นเหตุการณ์รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นะคะ
แต่ระหว่างนั้นขณะที่ไฟมันยังลุกไม่มากเนี่ยนะคะ
รอเจ้าหน้าที่อยู่ไฟมันลุกพลึบขึ้นมา
รวดเร็วเลยค่ะจนกระทั่งเสียหายทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ
ย้ำเตือนกันนะคะไปเช็คนะรถที่เติมแก๊สเนี่ยมันอันตรายค่ะ